มาดูความคืบหน้าเรื่องของคดีอุ้มฆ่าแล้วนำศพไปทิ้งในทะเลนะฮะ

หาศพกันมาหลายวันยังหาไม่เจอล่าสุดภรรยาฝัน
สามีมาเข้าฝันบอกว่าโดนทิ้งอยู่ใต้ท้องทะเล

แต่ก็ทำให้ทีมงานต้องมาปรับแผนใหม่
เพราะว่ามันก็ยังหาไม่เจอจนถึงวันนี้

ทีนี้ตำรวจเชื่อว่าคดีนี้น่าจะมีผู้ต้องหาที่เกี่ยวข้องกับการกระทำในครั้งนี้
ประมาณยี่สิบคนด้วยกัน โอ้โหเป็น

แล้วศึกครั้งนี้มันก็เกิดจากที่เราเคยคุยกันมาก่อนหน้านี้คือ
ความขัดแย้งของสองตระกูล ศึกสองตระกูล
มีความขัดแย้งกันมามากกว่าสิบห้าปีนี่แหละครับ
พลตำรวจเอกสุชาติธิรัฐสวัสดิ์รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติยืนยันแบบนี้ว่า
คดีการหายตัวไปของเสียตุ้มนักธุรกิจค้าหอย
ว่านายโกศลเมืองดุกเนี่ยนะนะฮะอยู่ที่ชายาสุราธานีเนี่ย
ตอนนี้ออกหมายจับไปแล้วเจ็ดรายแต่ยังไม่ขอเปิดเผยว่าเป็นใครบ้างนะครับ
ก่อนหน้านั้นทีมข่าวเคยนำเสนอข่าวไปว่าตำรวจจับได้แล้ว
ซึ่งอยู่ระหว่างการติดตามอีกสามรายซึ่งคาดว่าเป็นกลุ่มเดียวกันกับผู้ที่มีอิทธิพล
นอกจากนี้ยังมีข้อมูลว่าพนักงานสอบสวนมีพยานหลักฐานเชื่อมโยงไปถึงกลุ่มผู้ก่อเหตุ
รวมไปถึงวิธีการขั้นตอนการประทุษร้ายการทำร้ายเสียตุ้มแล้วมีผู้ร่วมขบวนการมากกว่า ยี่สิบ ราย
มีข้อมูลมานะฮะว่า หนึ่งใน กลุ่มผู้ร่วมขบวนการเนี่ยมันจะมีผู้ชายคนหนึ่ง
ซึ่งเป็นหลานของนายสอหรือว่าในแน็กเนี่ยนะฮะนายแน็กเป็นหลานนายสอนายแน็กยอมรับว่าเขาเนี่ยเป็นคนยิงเสียตุ้ม
เป็นคนเอาศพเสียตุ้มไปฝังเป็นคนย้อนกลับมาขุดศพเสียตุ้มแล้วก็เอาไปถ่วงน้ำ
อีกคนนึงคือในเจดในเจดเป็นคนที่ร่วมอยู่ในที่เกิดเหตุแล้วก็เป็นคนนั่งกระบะไปด้วย
มีส่วนร่วมในการขุดหลุมฝังศพเสียตุ้มและอีกหนึ่งคนคือคนขับเรือ
อันนี้เป็นข้อมูลของสามคนที่ตำรวจได้มาแล้วก็กำลังตามผู้ก่อเหตุ
คนที่ร่วมขบวนการทั้งหมดยี่สิบคนนะฮะ

เมื่อวานนี้ตำรวจหยุดพักการค้นหาไปชั่วคราวก่อน
หลังจากที่ระดมค้นหากันมาสองสามวันแต่ก็ไม่เจอ
แล้วคาดว่าวันนี้เนี่ยนะทีมสืบสวนจะคลี่คลายคดีได้
จะมีการปรับแผนในการระดมกำลังค้นหาอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ทีนี้ภรรยาของเสียตุ้มคือคุณจินดาราเนี่ยนะฮะ
ออกไปค้นหากันทุกวันทุกวันบอกว่าครั้งแรกที่รู้เลยนะว่าผู้ต้องหาเนี่ย
บอกจุดทิ้งศพเองเธอก็มีความหวังก็นำเรือออกไปหา
แต่ก็ฝันสลายก็ไม่เจอตอนนี้ก็ท้อใจก็หมดหวัง
กรวดน้ำให้สามีหวังว่าจะได้รับกันไปเปิดทางให้เจอที่ผ่าน
มาไม่เคยได้สื่อสารอะไรกับสามีได้เลยครับมีเพียงเพื่อนฝัน
แล้วก็มาบอกแบบนี้ว่าสามีมาเข้าฝันนะไปเข้าฝันแล้วบอก
ว่าจมอยู่ใต้ท้องทะเลลึกจมอยู่ในโครนใต้ทะเลทีมค้น
หาก็ไปหาตามที่เพื่อนเขาฝันแล้วมาบอกกับภรรยาผู้ตายเนี่ย
นะฮะแล้วก็หาไม่เจอครับเพราะตรงที่เขาอยู่เนี่ยมันมืดมันจนมอง
เห็นอะไรเลยคือมันลึกมากเหลือเกินนะฮะหมายถึงว่าวิญญาณ
บอกว่าเขาก็มองไม่เห็นว่าเขาอยู่ตรงไหนรู้แต่ว่าเขาอยู่ใต้
โครนใต้ท้องทะเลอะไรแบบนี้นะครับทีนี้เนี่ยไปที่กำนันบ้าน
ตะกรบหน่อยกำนันบ้านตะกรบเนี่ยเป็นลูกน้องของเสียตุ้มแล้ว
ชาวบ้านเนี่ยช่วยกันวางแผนในการค้นหาเขาบอกว่าวันนี้แหละ
สิบสองพฤษภาคมเนี่ยนะฮะหลังจากที่ผู้ต้องหาเขาให้การว่า
เขามีการห่อศพเสียตุ้มด้วยผ้าใบนะฮะแล้วก็ใช้เสาปูน
สามต้นมัดกับโซ่ติดร่างเสียตุ้มเพื่อถ่วงให้จมนะฮะแล้ว
ก็ใช้สมอเรือปักร่างของเสียตุ้มไว้กับพื้นใต้ท้อง
ทะเลอีกทีนึงนะเพื่อไม่ให้ศพมันลอยขึ้นมาโอ้โหนี่มัน
คือการแบบถ่วงแบบถ่วงแล้วถ่วงอีกเพื่อให้จมอยู่ใต้ท้อง
ทะเลนะฮะซึ่งคุณผู้ชมจำได้ใช่ไหมว่าหมอปลาเคยบอกว่า มัน ว่า
เหมือนว่าเขาถูกสะกดวิญญาณ อ่าหมอปลามือปราบสาม ค่ะ
สีเขาสัมผัสได้เหมือนวิญญาณของเสียตุ้มถูกสะกดเอา
ไว้อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ผู้ต้องหาให้การว่ากระทำการแบบ
นั้นนะฮะเมื่อวานทีมค้นหานะฮะแล้วก็ชาวประมงก็ช่วย
กันนำอุปกรณ์ลากลากที่เอาไว้ลากของที่มันอยู่ใต้ท้อง
ทะเลเนี่ยลักษณะคล้ายคล้ายกับอวนเนี่ยนะฮะนะเอาเชือกเนี่ย
นะร้อยกับตะกัวเพื่อถ่วงน้ำหนักนะฮะแล้วก็ใช้เบ็ด
ตกปลากระเบนเนี่ยมาร้อยนะฮะกับเชือกอีกทีเพื่อใช้ลากใต้
ทะเลนะเพื่อให้มันเกี่ยวสมมุติถ้าเกิดเราลากไปเป็นแนว
ยาวถ้ามันไปเจอศพเจอร่างเจอ สมอเรือเจออะไรที่
มันถ่วงศพไว้มันก็จะไปเกี่ยวกันได้ครับนะฮะต้องใช้เรือ
สองลำลากแล้วเว้นระยะห่างกันสักประมาณสามสิบเมตรด้วยกันความ
ลึกที่การลากลงไปเนี่ยสิบหกถึงยี่สิบเมตรจากผิวน้ำทะเลนะฮะ
บริเวณจุดที่ทิ้งศพตามคำให้การของผู้ต้องหา
แล้วเชื่อว่าวิธีการนี้เนี่ยจะได้ผลกว่าการดำน้ำลงไป
เพราะการดำน้ำมันเหมือนการงมเข็มในมหาสมุทรเนอะ
แต่การใช้วิธีการนี้คือมันก็เป็นการแบบเพิ่มพื้นที่การค้นหาให้มันกว้างขึ้น
ถ้าเกิดตะข่ายอันนี้มันไปเกี่ยวมันก็จะสามารถที่จะค้นหาได้ง่ายกว่า
ทีนี้เนี่ยประเด็นของการอุ้มฆ่าเนี่ยหลายคนก็ตั้งข้อสังเกตตั้งประเด็นเอาไว้หลายอย่าง
ตำรวจชุดสืบสวนเขาตั้งประเด็นเลยว่าการสังหารเสียตุ้มครั้งนี้
มันเกิดจากความขัดแย้งของสองตระกูลที่ขัดแย้งกันมายาวนานสิบห้าปี
กับเรื่องผลประโยชน์ทางทะเลกับเรื่องของธุรกิจหอยต่าง
นำไปสู่การล้างแค้นในการสังหารโหดแบบนี้เป็นการล้างแค้นกันเอง
ช่วงที่ผ่านมาก็มีการตกลงเจรจาสงบศึกกันด้วยดี
ดื่มน้ำสาบานกันที่วัดพระบรมธาตุชายามราชวรวิหารเมื่อปีห้าศูนย์
สองฝ่ายยอมยุติในการดื่มน้ำสาบาน
แต่ผ่านมาห้าหกปีนะฮะนายโกศลนะฮะถูกคนร้ายลอบยิงหลายครั้ง
โดยเฉพาะเหตุการณ์ที่คนร้ายไปยิงนายโกศลที่เกาะพงันในครั้งนั้น
ทำให้นายโกศลก็เสียดวงตาไปข้างหนึ่ง
มาถึงเหตุการณ์ในครั้งนี้เชื่อว่านายโกศลก็ถูกคนร้ายยิงจนเสียชีวิต
แต่ว่าตอนนี้การค้นหาศพยังไม่เจอ
คนที่ร่วมขบวนการส่วนใหญ่เนี่ยก็เอาไปสอบปากคำและส่วนหนึ่งทั้งหมดเนี่ยก็ซัดทอดไปซัดทอดไป
คนที่ยิงนะฮะก็คือในแน็กนี่แหละครับคุณผู้ชม
ซึ่งตอนนี้พบว่าหายตัวไปออกจากพื้นที่พร้อมกับคนขับรถ
ซึ่งคาดว่าน่าจะหลบหนีออกนอกพื้นที่ไปแล้ว
แล้วในแน็กเนี่ยเป็นคนยิงเสียตุ้ม นะฮะเป็นคนที่เอาศพไปฝังแล้วย้อนกลับมาขุดศพ
แล้วเอาไปถ่วงน้ำทิ้งทะเลนายแน็กก็ร่วมกันกับอีกหลายคน
ซึ่งตำรวจบอกว่ามันน่าจะมีมากกว่า ยี่สิบ คน
นี่ภาพตอนที่เขาดื่มน้ำสาบาน จะเลิกแล้วต่อกัน
แต่ก็ไม่วายนะฮะดื่มไปปีห้าศูนย์ ห้าหกปีให้หลังก็มาก่อเหตุรอบยิงกันจนเสียดวงตากันไปแล้วก็ล่าสุดก็ยิงจนตายนี่แหละ คือถ้าเกิดว่าใช่ปมเรื่องนี้จริงๆเนี่ยต้องบอกว่านี่เป็นการแค้นที่แบบแค้นฝังหุ่นมากเลยนะ
ยาวนานนะ ยาวนานนะ นะฮะอันนี้ก็ต้องรอดูกันต่อไปว่าตำรวจจะสามารถจับกลุ่มผู้ร่วมขบวนการทั้งหมดได้เมื่อไหร่ ยาวนานมาก นะฮะ
แล้วจะสามารถค้นหาร่างของเสียตุ้มได้หรือเปล่าเดี๋ยววันนี้ครับเดี๋ยวฟ้าสางก็จะลงเรือแล้วก็เอาอุปกรณ์ไปลากกันต่อว่าจะไปเจอไอ้ทุ่นเสาเหล็ก
แล้วก็ไปเจออุปกรณ์ที่ใช้ถ่วงศพเสียตุ้มหรือเปล่านะฮะ
คือสรุปคดีนี้ตำรวจคาดการณ์ว่ามีผู้ร่วมขบวนการหลัก ยี่สิบ คน แต่ว่าออกหมายจับแล้ว เจ็ด คนนะคะ จับได้แล้ว สี่ คนค่ะ ใช่ไหมคะ อืม เออ นะ